เรื่องของเศรษฐกิจโลกรวมทั้งเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัว
แต่ว่าเวียดนามเองค่อนข้างโตเร็วครับทั้งเรื่องของการส่งออก
รวมทั้งนักลงทุนต่างชาติไปลงทุนมากที่สุดเป็นประวัติการ
บริโภคภายในเองก็ยังคงเติบโตได้ดีอยู่นะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ไปการลงทุนของเวียดนามจะน่าสนใจอย่างไร
เอื้อประโยชน์ต่อคนไทยที่ไปลงทุนที่เวียดนามอย่างไร
เรามาคุยกันกับคุณนัตติกากันพวงครับ
ตอนนี้อยู่ในสายกับผมแล้วนะครับคุณนัติกาสวัสดีครับ

โครงการอะไรครับทำให้สามารถผลักดันให้เติบโตได้เร็วแล้วก็มากขนาดนี้ครับ
เราคงจะต้องพูดกันถึงเรื่องของการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะคะ
ซึ่งเกิดขึ้นหลาย ๆ รายการของรัฐบาลเวียดนามค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสนามบินส่วนต่อขยายนะคะ ถนนมอเตอร์เวย์หลักสามสาย แล้วก็ท่าเรือ
ซึ่งโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่ช่วยลดต้นทุนการขนส่ง
แล้วก็ดึงดูดให้นักลงทุนต่างชาติสนใจเข้ามาลงทุนในเวียดนามเหนือมากขึ้นค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะสอดรับกับการส่งเสริมการค้าการลงทุน ที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเนื่องจากการเข้าร่วมข้อตกลงพิเศษทางการค้าต่างๆ
โดยที่เวียดนามนะคะได้ตั้งเป้าหมายให้เขตภาคเหนือเนี่ยเป็นศูนย์กลางของการผลิตในอุตสาหกรรมเบา อย่างเช่น ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ โทรศัพท์ เครื่องใช้ไฟฟ้า
ขยายการลงทุนในเขตภาคเหนือของเวียดนามเป็นจำนวนมากค่ะ
โดยมีเป้าหมายให้เวียดนามเป็นฐานการผลิต เพื่อลดการพึ่งพาการผลิตชิ้นส่วนจากจีนค่ะ มูลค่าการ
ลงทุนของทั้งสองรายนี้นะคะ ในเขตภาคเหนือ ก็สูงถึงหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ถูกผลิตขึ้นในเวียดนามนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อย่างเช่นโทรทัศน์ เครื่องซักผ้า
โดยมีมูลค่าการลงทุนสูงถึง สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในช่วงระยะเวลาใกล้เคียงกันค่ะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดการจ้างงาน แล้วก็บรรยากาศการค้าการลงทุนอย่างต่อเนื่อง
คุณนาติกาครับ ในส่วนของการท่องเที่ยวของเวียดนามเอง
มีส่วนเป็นอย่างมากที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวในกรุงฮานอยแล้วก็เขตภาคเหนือค่ะ
ซึ่งจากมีจากหลากหลายสายการบินค่ะ
นอกจากนี้เวียดนามก็ยังได้ขยายโครงการยกเว้นวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวจากสหภาพยุโรป อิตาลี แคนาดา
แล้วก็ทำโครงการวีซ่าออนไลน์ เพื่อเป็นตัวกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยได้รับความสะดวกในการขอวีซ่ามากขึ้น
ซึ่งรูปแบบการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวจากยุโรปเนี่ยค่ะมักก็จะใช้เวลาในการท่องเที่ยว ในหลายๆประเทศในคราวเดียวกันในเขตเอเชียนะคะ
อย่างเช่นมาไทยลาวเวียดนามพม่าแล้วก็เขมร
ซึ่งการรวมกลุ่มประชาคมอาเซียนก็จะช่วยต่อยอดการท่องเที่ยวของเวียดนามได้เป็นอย่างดีค่ะครับครับ
ขออีกหนึ่งคำถามคุณณัฐิกา ถ้าเกิดว่าเราจะแนะนำนักลงทุนไทยที่สนใจจะไปลงทุนเวียดนาม เราต้องไปอุตสาหกรรมไหน มีอะไรแนะนำหรือว่ามีข้อควรระวังกับเรื่องของกฎระเบียบบ้างไหมครับ
เนื่องจากปัจจัยหลาย ๆ ประการ แต่เราก็สามารถมองหาโอกาสได้จากการทำสิ่งที่เกี่ยวข้องกันค่ะ
การขายสินค้าประเภทวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง สินค้าตกแต่งบ้าน การให้บริการด้านดีไซน์บริหารจัดการให้กับโรงแรม หมู่บ้านแล้วก็คอนโด

เราเป็นนักลงทุนต่างชาติเข้ามาประกอบกิจการก็ต้องเคารพกฎระเบียบ แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมความคิดของคู่ค้าค่ะ
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณรัติกามากนะครับ